แล้วรู้สึกว่ามันกลายเป็นเรื่องที่สลดหดหูที่สุดในวันเลย
เพราะมันเกิดเหตุกับเด็กสิบสี่ค่ะ
เด็กผู้หญิงสิบสี่ถูกคุณครูห้าคน
เป็นคุณครูที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดมุกดาหารข่มขืน
แล้วยังมีรุ่นพี่ที่เป็นสิทธิ์เก่าอีกสองคน
มาร่วมข่มขืนด้วยมีการถ่ายคลิปไว้
แล้วบังคับเด็กค่ะว่าห้ามไปบอกใคร
งั้นเด็กจะไม่ได้เลื่อนชั้น
ทีนี้เด็กก็ทนเก็บความรู้สึกนี้มาเป็นปีเลย

โดนหลายรอบจนช่วงพฤษภาคมที่ผ่านมา
ทนไม่ไหวบอกกับยายแล้วยายพาไปแจ้งความค่ะ

เพราะว่าทีมข่าวของเราได้รับการเปิดเผย
จากคุณยายของเด็กหญิงผู้เสียหาย
ซึ่งเป็นนักเรียนอยู่ในโรงเรียนแห่งหนึ่งของจังหวัดมุกดาหาร
ว่าโดนครูผู้ชายห้าคน
รุ่นพี่ผู้ชายที่เป็นสิทธิ์เก่าอีกสองคน
รุมข่มขืนแล้วเหตุการณ์เนี่ย
มันเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนมีนาปีหกสองคุณผู้ชม
ต่อเนื่องเรื่อยมาจนถึงปีมีนาหกสาม
ปีเต็มที่หลานต้องเจออะไรแบบนี้
เป็นความเลวร้ายจากกลุ่มครูที่สอนเด็ก

ยายรู้เรื่องช่วงต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานี่แหละค่ะ
ตกใจเลยก็เลยพาหลานไปแจ้งความ
แล้วญาติเนี่ยนะก็ให้ข้อมูลยืนยันกับผู้สื่อข่าว
ว่าเหตุการณ์นี้มันเป็นเรื่องจริง
หลานเขาเนี่ยถูกถ่ายคลิประหว่างที่ถูกกระทำไว้ด้วยค่ะ
มีบังคับ ขู่ให้ถ่ายคลิปถ่ายรูป
ทางญาติอยากให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
แล้วก็อยากขอความยุติธรรมกับเจ้าหน้าที่ในหลายภาคส่วนค่ะ
ให้ ให้ นำความเป็นธรรมให้น้องนะคะ
ทางญาติไม่อยากให้ มีการประกันตัวออกมา
เพราะว่ากลัวความปลอดภัยของ ทางครอบครัวเราด้วยค่ะ
เดี๋ยวเรื่องประกันตัวนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคุณผู้ชม
แต่ที่แน่น้องมสองวัยสิบสี่คนนี้
ไม่ได้ถูกกระทำแค่คนเดียวนะ
เขายังมีรุ่นพี่ของน้องเป็นรุ่นพี่ผู้หญิงอยู่มสี่
ก็โดนครูกลุ่มนี้พามารุมข่มขืนที่บ้านพักครูในโรงเรียนด้วยเหมือนกัน

แล้วผู้ต้องหาที่บอกเนี่ยนะคะคุณครูห้าสิทธิ์เก่าอีกสอง
ดูห้าคนหน่อยค่ะห้าคนนี้สอนอยู่ในโรงเรียนนี้เลย
นี่มีชื่อออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ
ก็คือนายวิพฤษอายุสามสิบห้าปีเป็นครูสอนคณิตศาสตร์
มีนายุทธนาอายุสามสิบหกปีเป็นครูคอมพิวเตอร์
นายอนุภาพอายุ สามสิบสาม ปีเป็นครูวิทยาศาสตร์
แล้วก็นายสิทธินันอายุ ยี่สิบห้า ปีเป็นครูสังคม
นี่เพิ่งจะบรรจุใหม่ด้วยนะคะ
แล้วก็นายเอกลักษณ์อายุ สามสิบห้า ปีเป็นครูสังคมศึกษา
คนที่เริ่มล่อลวงเด็กเนี่ยคือคนที่เป็นครูประจำชั้นเด็ก
ใช้อำนาจความเป็นครูประจำชั้นไงเรียกเด็กมาพบแล้วก็ไปก่อเหตุ
ส่วนอีกสองคนเนี่ยนะคะก็คือเป็นรุ่นพี่เป็นสิทธิ์เก่าที่จบไปแล้ว
นั่นก็คือนายชนะศักดิ์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี กับนายพีรพงศ์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ตอนนี้ตำรวจออกหมายจับทั้งเจ็ดคนได้แล้ว

ความผิดก็คือกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
โดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม
อันมีลักษณะเป็นการโทรมเด็กหญิงและเป็นการกระทำแก่สิทธิ
ซึ่งอยู่ในความดูแลรวมถึงยังมีข้อหาพราก
เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเสียจากบิดามารดาผู้ปกครอง

ทีนี้พอมีการมามอบตัวแล้วเนี่ย
เรื่องมันก็มาถึง เจ้าหน้าที่ตำรวจ ไปถึงศาล
ตอนนี้สิ่งที่สิ่งที่ผู้ปกครองฝั่งผู้ปกครองกลัว

เพราะว่าผู้ต้องหาได้รับการประกันตัวออกมา
แล้วก็กลัวว่าจะมาข่มขู่ครอบครัว
เพราะว่าคุณยายแจ้งความไปเมื่อสี่พฤษภาคม
แล้วส่งตัวหลานไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลมุกดาหารในวันนั้นเลยนะ
ทีนี้มีการสอบปากคำต่อหน้าเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพ

แล้วตำรวจไปขอสารออกหมายจับผู้ต้องหาเจ็ดคน

สารก็อนุมัติหมายจับช่วงเที่ยงของวันนั้นค่ะ
ปรากฏว่าผู้ต้องหาทั้งเจ็ดคนเนี่ยครูห้าศิษย์เก่าอีกสอง
มามอบตัวช่วงบ่ายของวันที่เจ็ดพฤษภา
พนักงานสอบสวนก็คุมตัวไปฝากขังในช่วงบ่ายของวันที่เจ็ด
แล้วด้านโฆษกศาลยุติธรรมเนี่ยนะคะเปิดเผย
บอกว่าพนักงานสอบสวนสพผึ่งแดด
ยื่นคำร้องขอฝากขังผู้ต้องหาสองสำนวน
แล้วทุกคนปฏิเสธในชั้นสอบสวนและเข้ามอบตัว
จึงไม่คัดค้านการประกันตัว
ศาลก็เลยอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวทั้งเจ็ดคนค่ะ
ตีราคาประกันคนละสามแสนบาทโดยไม่ได้กำหนดเงื่อนไข
อันนี้คือเป็นสิ่งที่ครอบครัวกังวลว่าประกันตัวออกมาด้วย
แล้วชีวิตความเป็นอยู่ความปลอดภัยของฝั่งผู้เสียหายจะเป็นยังไง
เรื่องนี้อธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชน
แล้วก็หัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดมุกดาหารเนี่ย
พาตัวน้องผู้เสียหายวัยสิบสี่ปีกับคุณยาย

แล้วก็นำไปดูแลที่บ้านพักเด็กและครอบครัวมุกดาหารแล้วนะคะ
ทีนี้ทางฝั่งคุณยายก็กลัวเหมือนกันว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมด้านคดีนี้
ซึ่งคุณผู้ชมทีมข่าวของเราไปที่โรงเรียนแห่งนี้เลยนะ
ปรากฏว่าโรงเรียนนี้เขาปิดเทอมอยู่ช่วงนี้
เจอคุณครูเจอนักการพานโรงแล้วห้องที่เกิดเหตุ
เพราะว่าคุณครูไปก่อเหตุในห้องด้วย
มีการเอาป้ายห้องเรียนชั้นมสองเอาออกไปแล้ว

เลยไปถึงบ้านพักครูที่อยู่หลังโรงเรียน
บ้านพระครูเนี่ยเขาปลูกติดกันสองชั้นก็ล็อกประตูเอาไว้

แต่ตอนที่ไปเจอคุณครูในโรงเรียนนี้
คุณครูเขาก็บอกกับทีมข่าวของเราว่า
มารู้ข่าวว่าทั้งห้าคนก่อเหตุไม่กี่วันเอง
ตกใจมากมันเป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
แล้วทั้งห้าคนก็เป็นครูที่นิสัยดีตั้งใจทำงาน
ไม่คิดว่าจะมาทำเรื่องแบบนี้
ซึ่งณตอนนี้มีการตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริง
แล้วก็รายงานข้อได้จริงมาให้ผู้อำนวยการโรงเรียนทราบแล้ว
ถ้าเกิดมีความผิดจริงก็ต้องดำเนินคดีทางวินัย
ล่าสุดค่ะทางคุณหญิงกัลยาโสพลพนิษฐ์
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ก็ได้เปิดเผยทางโทรศัพท์กับทีมข่าวของเรา
บอกว่าสั่งให้เลขาธิการสพลงไปตรวจสอบข้อเท็จจริงในวันนี้แล้วนะคะ
เดี๋ยวคืบหน้ายังไงเดี๋ยวเรารายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบนะคะ